ปราการผู้ชายคนนี้ครับกำลังนอนหลับอยู่ดี
สักพักหนึ่งมีใครก็ไม่รู้เอาน้ำมาสาดใส่หน้า
ไม่ใช่น้ำเปล่าสีชมพูคุณผู้ชม
มันเป็นน้ำกรดเกลือครับปวดแสบปวดร้อนที่หน้าเลย
ตาเนี่ยลืมไม่ได้เลยเขาต้องหลับตาปีแบบนี้เลยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะกลับมามองเห็นอีกหรือเปล่าด้วย
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคู่กรณีที่เมาแล้วมีเรื่องกัน
ก่อนหน้านั้นไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ตำรวจสภสำรงเหนือครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ที่นั่งอยู่หน้าห้องเช่าของเขาเนี่ยครับ
นายนาธีอายุสี่สิบหกคุณผู้ชมน้องชมพู่เห็นไหม

เขาไม่ลืมตาเลยคือหลับตาปีเลย

บตามากน้ำกดเกลือสาดเข้าไปเต็มหน้า

นั่นก็คือพวกคราบน้ำกดเกลือ
แล้วยังมีขวดด้วยที่ไปเจอนะครับ
แสบปวดร้อนเต็มไปหมดเลย
คนร้ายใช้น้ำกรดเกลือสาดใส่หน้าเขา

จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยวัดด่านสำโรง ห้าสิบทับยี่สิบสี่ ครับ
ถนนศรีนครินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

ชั้นสองเนี่ยพบนายนาธีคนเจ็บ
สุดท้ายก็ต้องเอาผ้ามาปิดพันเอาไว้แบบนี้ก่อน
แล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายนาธีคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่นอนหลับอยู่ในห้องพัก
เปิดประตูห้องเอาไว้อาจจะรับลมไง
อากาศมันร้อนอบอ้าว
จู่เหมือนมีใครก็ไม่รู้เอาน้ำมาเทใส่หน้าสาดใส่หน้าเขา

ผมปวดแสบปวดร้อนเต็มหน้าไปหมดเลย

แล้วนี่เป็นคราบน้ำอะไรทำไมสีเหลืองเนี่ย
พอไปดูชัดที่ขวด

คาดว่าคนก่อเหตุที่เอาน้ำกดเกลือมาสาดใส่เขา
น่าจะเป็นคู่กรณีที่ทะเลาะกันเพราะเมา

เมาทั้งคู่แต่ไม่ได้กินเหล้าด้วยกันนะ

ชาวบ้านที่อยู่ในหอพักดังกล่าวบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
คนเจ็บมีเรื่องชกต่อยกับคนที่เช่าอยู่ชั้นเดียวกัน

แล้วมารู้อีกทีก็ตอนเช้าที่ตำรวจเนี่ย

เพราะว่ามาช่วยเหลือคนเจ็บครับ
คู่กรณีเห็นว่าขนข้าวขนของออกไปจากหอพัก
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแล้ว

คือมีเรื่องทะเลาะกันแล้วเมื่อคืน แต่ทะเลาะเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เหรอ แล้วตำรวจก็มา ระงับเหตุ ใช่ ไม่รู้ เออ ใช่ใช่ ใช่พาไปโรง เมาทั้งคู่ ว่าเขาเมากันทั้งคู่ ก็เพิ่งกลับมาจากโรงพักทั้งคู่ เออ มาตอน เขาเขา

ตำรวจกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐาน

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ